คุณผู้ชมครับแน่นอนวันนี้อย่างที่บอกไปว่าหลายคนทำงานวันสุดท้าย
เตรียมเก็บของออกจากที่ทำงานเดินทางกลับต่างจังหวัด
ไปดูกันหน่อยครับตามสถานีขนส่งทั้งรถทัวร์รถไฟเครื่องบินเป็นยังไงกันบ้างครับ
ไปเริ่มตรวจสอบกันที่รอบนี่ฮะสถานีขนส่งหมอชิดสองนะครับ
การจราจรบริเวณถนนกำแพงเพชรสองติดขัดตั้งแต่ช่วงบ่ายเลยนะครับเพราะว่ามีเริ่มมีประชาชนเนี่ย
ยอยเดินทางไปใช้บริการรถทัวร์ครับที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพหรือว่าหมอชิดสองกลับบ้าน
มีพื้นที่ว่างถูกจับจองไปหมดเลยนะครับ
ประชาชนก็ไปนั่งรอนอนรอกันขึ้นรถทัวร์กลับต่างจังหวัดกัน
อีกหนึ่งจุดที่มีผู้ไปใช้บริการเยอะ
ไปดูที่สถานีรถไฟหัวลำโพงคุณผู้ชมนะฮะ

บรรยากาศล่าสุดที่ส่งเข้ามาก็เริ่มมีประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนา
รัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ
นายแพรินชูโชธาวรก็เดินทางไปตรวจสอบด้วย
แล้วก็ไปลนลงในโครงการสงกรานปลอดภัยตายเป็นศูนย์

แล้วก็กำชับให้เจ้าหน้าที่นั้นของการรถไฟดูแลบริเวณจุดตัดทางรถไฟ
ที่ไม่มีเครื่องกั้นจำนวนกว่า ห้าร้อย จุดจากทั้งหมด หกพัน จุดทั่วประเทศ

รองผู้ว่าการรถไฟบอกว่าคาดการณ์นะครับว่า
ปริมาณการเดินทางของพี่น้องประชาชนในช่วงของเย็นวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้
นี่แหละค่ะประชาชนที่เดินทางเยอะขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์
แบบนี้นะคะการรถไฟเขาก็เลยตัดสินใจค่ะ
เปิดเดินรถขบวนพิเศษเพิ่มเติมอีก ยี่สิบ ขบวน
จากปกติเดินรถ สองร้อยสี่สิบสอง ขบวน
แบ่งเป็นเพิ่มขบวนพิเศษวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม เมษายน เก้า ขบวน
แล้วก็ สิบห้าถึงสิบเจ็ด เมษายนเพิ่มอีก สิบเอ็ด ขบวนค่ะ
รองรับการเดินทางของประชาชนในช่วงเทศกาลสงคราน
ตลอด เจ็ด วันที่เบื้องต้นประเมินไว้แบบนี้บอกว่าจะมีผู้ใช้บริการรถไฟเนี่ย
รวม เจ็ดแสน คนได้เพียงพอ ครับ อะ จากรถทัวร์รถไฟแล้ว
ไปดูเครื่องบินกันหน่อยนี่ท่าอากาศยานดอนเมืองครับ
บริเวณจุดเช็คอินของแต่ละสายการบินมีเจ้าหน้าที่ให้บริการเต็มอัตราทุกจุดเลย
ซึ่งหากมีผู้โดยสารเร่งด่วนสายการบินก็จะจัดเคาน์เตอร์พิเศษไว้บริการ
โดยตลอดทั้งวันที่ผ่านมานะครับยังมีผู้โดยสารไม่หนาแน่นมากนัก
แต่คาดว่าตั้งแต่คืนนี้ต่อเนื่องไปถึงเช้าวันพรุ่งนี้
ที่เป็นวันหยุดสงกรานวันแรกก็จะมีผู้ใช้บริการมากขึ้นครับ
โดยผู้โดยสารรายนี้บอกว่าจะเดินทางกลับภูมิลำเนาที่อุบลราชธานี
จองตัวโดยสารเอาไว้ตั้งแต่ต้นปีเลย
วันนี้ก็เผื่อเวลาสักสามชั่วโมงนะก่อนไฟล์จะบิน

อีกหนึ่งจุดที่ผู้โดยสารที่ผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบก็คือ
ทีมข่าวไปสำรวจไปสำรวจราคาอาหารด้วยนะ
พบว่าข้าวราดแกงหนึ่งอย่างราคาอยู่ที่ ห้าสิบ บาท
ข้าวมันไก่ราคาอยู่ที่หกสิบบาทแล้วก็น้ำดื่มขวดละสิบบาท
พอรับได้แต่ถ้าเกิดว่าใครพบเห็นร้านค้าเอาเปรียบ
แล้วก็ขายเกินราคาโทรไปที่กรมการค้าภายในได้นะ
ขณะที่อีกหนึ่งจุดค่ะที่เราไปตรวจสอบเนี่ยนะคะก็คือ
อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ
โดยเฉพาะชาวจีนเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ย
ในช่วงเทศกาลสงครานมากขึ้นนะ
เนื่องจากว่าการเพิ่มเที่ยวบินของสายการบินทั่วไป
ซึ่งระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้มียอดนักท่องเที่ยวต่างชาติ
เดินทางเข้าไทยเกือบสี่แสนคน
นายสุธีรวัตรสุวรรณวัฒน์ผู้อำนวยการการท่ากาศยานดอนเมือง
บอกแบบนี้บอกว่าในช่วงเทศกาลสงครานนี้
จะมีผู้โดยสารเดินทางเฉลี่ยวันละ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันแปดร้อย คน
แล้วก็มีเที่ยวบินเฉลี่ยวันละ เจ็ดร้อยหกสิบเก้า เที่ยวด้วยกัน
เดินทางกันด้วยความปลอดภัยถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
ที่สำคัญถ้าขับรถเองก็เมาแล้ว